ที่จังหวัดศรีสะเกดมีคุณแม่ท่านหนึ่งโพสต์ลงในโลกโซเชียล
บอกว่าลูกชายวางยาปราบศัตรูพืช
ถูกลูกชายวางยาปราบศัตรูพืชในโอ่งน้ำ
หวังจะฆ่าผู้เป็นแม่ให้ตายหวังจะฆ่าคนในครอบครัวให้ตาย
เพียงเพราะสามีของผู้เป็นแม่นะครับถอดปลั๊กสัญญาณไวไฟออก
แล้วลูกชายไม่พอใจโกรธเพราะลูกชายติดเกมจนไม่ได้เล่นเกม
ทีนี้ลูกชายก็เลยวางยาปราบศัตรูพืชในโอ่งน้ำ
หวังฆ่าชีวิตคนในครอบครัวทั้งหมดนะครับ
เกร็ดสีม่วงที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ
คุณผู้ชมเห็นในโอ่งนี้นะฮะไม่ใช่พืชน้ำนะ
แต่คาดว่าเป็นสารกำจัดแมลงศัตรูพืชที่ใช้ในการเกษตร

ที่บ้านโนนเจริญอำเภอกันธรรักษ์จังหวัดศรีสเกต
ได้โพสต์ผ่านเพจคนกันทรรักษ์
พร้อมระบายถึงที่มาที่พบสารอันตรายในโอ่งน้ำในบ้าน
ว่าใครเป็นคนทำเชื่อว่าผู้ต้องสงสัย

โดยเธอเล่าให้ฟังว่าสาเหตุเป็นเพราะสามีของแม่นะสามีของเธอ
ถอดปลั๊กเครื่องส่งสัญญาณไวไฟ
ทำให้ลูกชายที่ติดเกมจนหนักเลยฮะ

โกรธจนนำไอ้สารตัวนี้มาโรยใส่โอ่งน้ำ

ซึ่งตามปกตินะครับผู้เป็นแม่จะใช้น้ำในโอ่งสำหรับหุงหาอาหาร
แต่ว่าเธอมาเห็นความผิดปกติของน้ำในโอ่งซะก่อน

แล้วก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์ในโลกโซเชียล
บอกว่าดูสิลูกวางยาจะฆ่าพวกเรานะฮะ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับคุณแม่ท่านนี้
เรื่องต้นคุณแม่ก็เล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายของเธอคนนี้
อายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้วโตแล้วนะฮะ
แต่ยังติดเกมอย่างหนักแล้วก็ติดยาเสพติดด้วย

ก่อเรื่องระรานจนชาวบ้านรู้กันดีเลย

อกจากนี้ลูกชายยังมีอารมณ์ฉุนเฉียวรุนแรง
และเคยใช้มีดไล่แทงเธอไปแล้ว
ทำให้เธอเครียดมากไม่รู้จะทำอย่างไร
ถามว่าด้วยความเป็นลูกนะสายเลือดตัดไม่ขาด
เธอก็รักลูกเธอก็อยากให้ลูกหายจากอาการติดเกมด้วย

แต่มาเจอเหตุการณ์แบบนี้เธอก็ไม่ไหวเหมือนกัน
นำเรื่องราวมาโพสต์เพื่อเป็นอุทาหรณ์
และอยากจะขอคำแนะนำจากคนในโลกโซเชียลนะครับ
คนในโลกโซเชียลก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะ

แต่ท้ายที่สุดคนในโลกโซเชียลส่วนใหญ่ก็บอกว่า
ต้องดูให้ดีต้องดูอย่างรอบครอบ

ว่าเป็นฝีมือของลูกแท้หรือเปล่านะครับ